เรื่องของเรื่องปากเรื่องท้องบ้านเราดีกว่าครับผม
เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องใหญ่เรื่อง ไข่ไก่นี่แหละครับสำคัญครับ ครับ
ตอนนี้ราคาตกนะครับในรอบ สามสิบ ปี
ราคาอยู่ที่๑บาทสี่สิบสตางค์ครับผม
ถึงสองบาทเนี่ยครับสองบาทสามสิบสตางค์นะครับ
ราคาประมาณนี้นะครับอยู่ที่ไซส์ของไข่นะครับ
ทำให้ภาครัฐเตรียมเพิ่มการส่งออกมากขึ้น
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะลดการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ลงนะครับ

นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังครานนท์รองอธิบดี

ก็ยอมรับว่าราคาไข่ไก่ปรับลดลง

จากราคาไข่คละหน้าฟาร์มเฉลี่ยอยู่ที่ สองบาทห้าสิบสี่สตางค์
ปัจจุบันราคาไข่ข้าหน้าฟาร์มเฉลี่ยแล้วนะครับ

โดยมีสาเหตุมาจากการบริโภคลดลงช่วงเทศกาลกินเจ

สำหรับแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ
เร่งส่งออกไข่ไก่จำหน่ายต่างประเทศเพิ่มขึ้น
ประกอบกับเชื่อว่าช่วงปลายปีนี้นะครับ
จะมีเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เชื่อว่าแนวโน้มราคาไข่คละหน้าฟาร์ม
จะค่อยๆปรับขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ครับ
ส่วนมาตรการระยะยาวปี สองพันห้าร้อย
จะมีการปรับลดการนำเข้าพ่อแม่และปู่ย่าพันไก่นะครับ

เพื่อควบคุมผลผลิตไข่ไก่ไม่ให้ล้นตลาด
จนส่งผลกระทบต่อราคาเหมือนที่ผ่านมา
ทัพทิมนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่บอกว่า

ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเฉลี่ยอยู่ที่ฟองละหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์

ซึ่งล่าสุดนะครับต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี
โอ้สามสิบปีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
และสวนทางกับราคาอาหารสัตว์ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
กังวลใจว่าราคาไข่ไก่อาจตกต่ำต่อเนื่อง
เพราะปัจจุบันมีผลผลิตไข่ไก่มากกว่าความต้องการกว่า สิบ ล้านฟองครับคุณผู้ชมครับ
เป็นแบบนี้แล้วเราจะต้องกินไข่ไก่เพื่อจะให้เกิดราคาแพงขึ้นไหม
อืมต้องช่วยพี่น้องเกษตรกรด้วยนะ